ช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
นักกอล์ฟชายมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันค่ะ
ก็ขึ้นจากอันดับโลกที่ สามสิบสอง มาอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลกนะคะ
ซึ่งก็เป็นอันดับที่สูงที่สุดในชีวิตของเขาด้วยค่ะ
ซึ่งก็สามารถคว้าชัยชนะได้ทั้งสามนัดในรอบแบ่งกลุ่ม
ต่อด้วยเอาชนะในรอบสิบหกคนสุดท้าย
ก่อนที่จะไปแพ้บาบ้าวสันนะคะอดีตมือสองของโลกในรอบแปดคนสุดท้าย
ซึ่งสุดท้ายแล้วรายการนี้เป็นบับบ้าวสันที่คว้าแชมป์ไปครองด้วยค่ะ
มาต่อกันที่ฟุตบอลเจ็ดคนนะคะ
สิงห์ฟุตบอลลีก สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด รอบชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ
ก็ชิงเงินรางวัลรวมกว่าสิบล้านบาทรอบชิงชนะเลิศนะคะ
ก่อนที่สุดท้ายค่ะเป็นริมคองอารีน่าที่ชนะในการดวลจุดโทษ สาม ประตูต่อ สอง
สกอร์รวมก็ห้าประตูต่อสี่นะคะคว้าแชมป์ไปครอง
พร้อมกับได้ไปฝึกซ้อมเรียนรู้ทักษะฟุตบอลที่สนามซ้อมของเชลซี
แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดที่อังกฤษด้วยค่ะ
ต่อกันที่บริษัทมิโรชิตะยินตันจำกัดนะคะ และก็เจแปนดีมฟุตบอลแอสโซเอชั่น
ก็มอบรางวัลชนะเลิศให้กับทีมบางกอกกลาสเอฟซีค่ะ
หลังจากเอาชนะอสัมชันยูเนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ
ซึ่งก็มี ยี่สิบ สโมสรทั้งในอาเซียนแล้วก็ญี่ปุ่นเข้าร่วมการแข่งขัน
จากนี้ในรายการนี้ก็ยังคัดเลือกเยาวชนฝีเท้าดีนะคะ
ฝึกทักษะลูกหนังกับทีมซานเฟรเซฮิโรชิมาทีมในเจลีก
ที่มีธีรสินแดงดาส่วนหน้าทีมชาติไทยค้าแข้งอยู่ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่าสองนักเตะที่ได้ไปฝึกฝีเท้านะคะ
ก็มีธนกิจละอองไขค่ะศูนย์หน้าจากบางกอกกลาส
แล้วก็ณชนกกลิ่นหอมนะคะกองกลางจากชนบุรีเอฟซี
ก็จะได้ไปฝึกซ้อมถึงที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ